ผ้าไทยของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์มากนะคะ
โดยเฉพาะผ้าไหมไทยนั่นเองค่ะ

งานนี้มาแบบสวยเฉียบเนี๊ยบไม่มีตกเทรนด์เลยค่ะ
นายสันติเหล่าบุญเสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
เป็นประธานในพิธีเปิดมหากรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าประชารัฐ
ร้อยตำบลร้อยผลิตภัณฑ์ร้อยแก่นสารสินค่ะ
ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นก็ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด
มหาสารคามและกาลสินกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้น
โดยมีผู้ประกอบการในกลุ่มสินค้าประชารัฐผ้าไหมและสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
เข้าร่วมในงานดังกล่าวรวมกว่า สองร้อยลายนะคุณ
ลายที่อึ้งไปนี่คือเยอะมากอะ ใช่เพราะว่าโอ้โหคุณค่ะ เยอะจริง
ผ้าไทยของเรามันมีเสน่ห์มันมีเอกลักษณ์แล้วก็เอามาตัดแบบประยุกต์แบบนี้
มันก็สวยงามถูกไหมไม่ตกเทรนด์ด้วยนะคะผ้าไหมสวยเนาะ
สวยทั้งคนใส่ทั้งผ้าไหมเลยล่ะครับ
เพราะว่าผ้าไหมสวยใช่ไหมคนใส่มันก็จะดูสวยขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน

ใช่ค่ะผ้าไหมเนี่ยเป็นสินค้าขึ้นชื่อของภาคอีสานเลยนะคะ
แล้วก็เป็นสินค้าขึ้นชื่อของกลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนกลาง
ที่มีการนำมาแสดงมาจำหน่ายในงานด้วยรวมถึงมีการเดินแฟชั่นโชว์ที่เราเห็นอยู่เนี่ย
มันเป็นการเดินแฟชั่นโชว์ในชุดผ้าไหมที่สวยงามมาก
เมื่อครู่นี้น่าจะเป็นมิสแกรนด์ขอนแก่น

มิสแกนขอนแก่นมากันหมดนะคะสาวงามทั่วเลยนะคะ
เรียกได้ว่ามีการออกแบบแล้วก็ตกแต่งสวยมากเฉียบมากเนี๊ยบมาก
ไม่มีตกเทรนด์แน่นอนเหมาะสำหรับการสวมใส่ได้แบบทุกเพศทุกวัย
ในราคาที่มันไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะคะ
ก็มีมาจำหน่ายให้กับคนที่สนใจมาร่วมงานด้วยนะคะ
ก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่มาร่วมชมงานเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชม
อกจากนี้ก็ยังมีสินค้าพวกหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงในงานนะคะ
มีจำหน่ายด้วยรวมสินค้าประมาณหนึ่งร้อยรายการ
รายการ ใช่ถูกต้องสำหรับใครที่อยากจะไปช็อปไปชิม
ไปดูอะไรต่างความสวยงามแบบนี้ไปกันได้เลย
เพราะว่างานเนี่ยจัดยาวไปจนถึงวันศุกร์ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ วันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ
สินค้าดีมีคุณภาพรออยู่นะคะ
ที่จังหวัดขอนแก่นนะ ดีจริงๆเลย สวยงามจริง ๆ นะคะ ผ้าไทยเอามาออกแบบเป็นแบบทรงที่ทันสมัย ทันสมัย
ใช่บอกแล้วใส่ใครบอกว่าใส่ผ้าไทยแล้วมันเชยไม่เชยแล้วนะเดี๋ยวนี้ใครก็ใส่กัน ค่ะ